วันนี้ออกงานคู่ครั้งแรกอย่างเป็นทางการ
หอมตื่นเต้นกับเรื่องของการโชว์มากกว่า
เพราะว่า ปกติจะเป็นพิธีกร
แล้วก็จะทำอะไรที่มันแบบเป็นตัวของตัวเองมากกว่านี้
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้เป็นโชว์แบบสวยงาม
ก็กลัวว่าเฮ้ยแล้วมันจะผิดไหม
แล้วต้องดูโบวี่ด้วยหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

วันนี้ดู
เกรงกับพี่โบวี่เมื่อกี้หรือเกรงเพราะว่า

เพราะว่าแบบ ยุ่งมากนะคะ
แล้วก็แบบมีเรื่องแบบต้องคิดเยอะ อืม
ถ้าไงไม่เข้าใจอะไรถามตรงนี้ได้ก่อน

มากกว่าเดิมนิดหน่อยแค่นั้นเองไม่ เยอะมาก อืม อันนี้ซันให้ต้นหอมอะไรไหมคะค่าตัว

เขินทำไม หน้าแดงเลยนะ พี่อะ เป็นไง บ้างคนแซวนึกว่าแบบว่าเหมือนมางานแต่งงานเพราะชุดจีนเหมือนกันเลยสีแดง เออ

จกซองเลย เออขาดน้ำชาอย่างเดียว

ซ้อมงานดีกว่า ยกน้ำชาเดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้แน่นอน

เนี่ย จริงๆถาม

ไม่ได้ซ้อม อะถามจริงเป็นแฟนกันไหมคะ แต่แต่อะเอาเอาซันก่อนซัน ยังไง

ตีความจากการแปลอักษรหรือว่ายังไงคะ

มอครับ

ยังไงคะ คือตอนนี้เป็นแฟน แล้วใช่ไหมคะ?
ไม่คือเราก็เรียนรู้กันมาสักพักหนึ่งแล้ว
มันถึงเวลาที่เราน่าจะไปด้วยกันได้ดี

ท้อเอ้ยไม่ใช่ พูดเล่น

ก่อนขึ้นเวทีเอ๊ะเราต้องต้องตอบนักข่าวว่ายังไง
แล้วมันก็ตอนนั้นคือมันเสียงกองมันดังไปหมดแล้วล่ะ

เดี๋ยวฉันจะตอบอะไรก็ตอบไปเลย

อะเขาก็เป็นแฟนเราเป็นแฟนไหม พี่หอม เออ รับไหม ก็ตามนะ แล้วเท่าที่คุยกันมานี่คือแบบเป็นยังไงบ้างคะลง
มันพิสูจน์กันมากน้อยแค่ไหน
พี่หอม

คือหอมรู้สึกว่าซานเป็นคนดี
แล้วเราตอนที่เราแบบสนิทกันเราก็รู้สึกว่า

เขาไม่ได้เหมือนสิ่งที่เราคิดไว้ตั้งแต่แรก

เขากะคุยเล่นๆแหละอะไรอย่างเงี้ย
คุยก็เหมือนคุยทั่วไปอะไรเงี้ย
พอได้รู้จักมากขึ้นเราก็แบบติ๊กไปเรื่อยๆว่า

ก็ไม่เอาแล้วนะเพราะมันก็จะเสียเสีย

ทุกวันนี้ก็เสียไปค่อนประเทศแล้ว

คือก็เราก็รู้สึกว่า

ก็ไม่อยากรีบมีแฟนแล้วเลิก
เขาอยากจะมีแฟนแล้วเราคบไปตลอด

เราก็ไม่มั่นใจว่าเราจะเป็นแฟนกันได้ไหม

ที่เรารู้ว่าอันนี้มันไม่ตรง

ก็จะเชิดแล้วจะจะไม่ละอะไรอย่างเงี้ย

สิ่งหนึ่งที่หอมชอบคือเขาเรียนรู้ที่จะปรับตัว
หอมคาดไม่ถึงว่าคนที่อายุต่างกันกับหอมอะ

เพราะว่าเรารู้สึกว่าเด็กก็คือเด็ก

บวกกับช่วงนี้หอมใจเย็นขึ้น

เฮ้ยมันเหมือนมันเห็นทางอะ

เสียงแฟนคลับมีผลมากเหมือน

ตอนแรกเนี่ยที่ที่คุยกันหอมรู้สึกว่า

เออคนนี้ไม่น่าจะทำร้ายหอม

มาก เออ ค่ะเออ นานไหมคะ พี่หอม ตอนนี้ก็รักอยู่ แล้ว

ว่าทุกวันมันพัฒนา

จริงๆหอมไม่ได้มีสเปคอะไรมากเลย

ไม่เล่นการพนันไม่ปาร์ตี้ไม่เจ้าชู้

ยืมนิ้วไหมคะ คือจริงๆ

แล้วก็แบบ คืออย่าโกหกกัน
หอมรู้สึกว่าคนนี้อยู่ในเกณฑ์นั้น

อาจารย์เป็นไงบ้างเขามองเราว่าเราเป็นผู้ชายเจ้าชู้ตอนแรก

แต่ว่าวันวันหนึ่งถ้าสมมุติเราโตขึ้นมา
เรารู้สึกว่าเราอยากมีคู่ชีวิต
ถ้าเราอยากได้คนดีเราก็ต้องดีก่อนครับ

อย่างงี้ คือตอนนี้อยากให้พี่หอมเป็น

คือมอง ไปถึงขั้นนั้นแล้วใช่ไหมคะ อ๋ ก็ ก็เอาจริงๆก็เลือกแล้ว

จริงๆตอนแรกที่ที่ที่คุยกับพี่หอมก็รู้สึกว่า
นึกว่าเขาจะมาคุยแบบเป็นพี่น้องเฉย เหมือนหยอด

ในทีวีเขาเหมือนกับจะจะแบบเล่น

หลังจากงานก็ไม่มีอะไร ก็เลยรู้สึกว่า

ผู้หญิงที่จริงใจแล้วก็ซื่อสัตย์หายาก

ทำไมของเราเองหอมพยายามที่อยากที่จะปรับหลายๆอย่าง

เราก็ต้องปรับตัวให้ดีตามที่เขาจะดีกับเรา
เรากังวลไหมว่าในระยะยาวอย่างเงี้ยเรื่องอายุเรื่อง
อายุจะตายก่อน

คุยกันมาสักพักแล้ว เราก็เริ่มปรับ

ผมว่ามันน่าไปรอดแน่ ซันคะด้วยความที่พี่หอมเป็นคนขี้เล่นเรามีแอบหึงบ้างไหม เวลา ในรายการอย่างเงี้ยแอลผู้ชายอย่างเงี้ยเออ ๆอะไรนะครับ อืม จ

ถ้าสมมติเป็นแฟนกับใครเราจะหึงมาก

ถ้าเราจะไปห้ามเขาเขาทำงานได้ไม่เต็มที่
คนจ้างก็จะแบบเอ๊ะทำไมต้นหอม

เพราะว่าจริงๆเขาทำงานเขาเขาก็คือทำงานนะครับ

ถ้าเรื่องงานอะไรอย่างนี้ไม่หึงอยู่แล้วค่ะ

โตแล้ว นอกงานนะคะ ไม่มีมั้ง

ตกลงคบกันเรามีเหตุผลมีข้อห้ามอะไรซึ่งกันและกันไหมคะว่า
ตกลงอะไรกันไหมว่า ตอนแรก

คือมันก็จะมีคุยกันว่าเออกรอบของการทำงานอย่างนี้หอมก็จะอธิบายว่าเอองานคนจ้างอยากเห็นอะไรกับหอม
ถ้าเรียบร้อยไม่ถึงหอมแน่นอน ก็ก็งานมันก็คงไม่มาจ้างเราอะไรเงี้ย
กรอบงานหอมทำแบบนี้แบบนี้ซันต้องทำความเข้าใจก่อนแล้วหอมก็ให้ถามเลยว่ารับได้ไหม
เพราะถ้ารับเรื่องงานไม่ได้มันไปต่อลำบากมากๆเพราะว่างานสุดท้ายก็ต้องทำอะไรเงี้ยเขา ก็จะ ใช่

แม่เขาเป็นห่วงแค่ว่าแบบกลัวเจอผู้หญิงไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเออแค่นั้นเองครับ

เนี่ยจริงๆจริงๆเมื่อวานชวนไปแต่เขาเขาพอดีเขาทำงานต่างจังหวัดก็เลยไม่ว่าง

ชุดพร้อมก็น่าจะไป ชุดได้

เราก็บอกว่าเฮ้ยแม่เขาวัยรุ่นเออ

ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องเรื่องเข้าบ้านผู้ชาย

ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่าเขาผู้ใหญ่ คือเขา
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องคบผู้ใหญ่อยู่แล้วค่ะ
แม่หอมก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาค่ะ